เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีโหดที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ในการตามล่าสองโจรทมิฬทาสยาเสพติดนะคะที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจ
มีการฆ่าแม่เท่าวัย เจ็ดสิบสี่ ปีตายต่อหน้าลูกสาวที่เป็นใบ้
ซึ่งวิธีการก่อเหตุนี่คืออุกอาจและก็โหดเหี้ยมมาก
เขาใช้ชุดชั้นในในการรัดคอจนสิ้นใจตาย
เพียงแค่จะขโมยโทรศัพท์มือถือไป
ทีนี้เบื้องลึกเบื้องหลังตอนนี้ตำรวจมีการพลิกแผ่นดินตามล่าคนร้ายกันแล้วนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ เช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจสภ.นาบอนรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่าชิงทรัพย์ภายในร้านขายของชำริมถนนสายบ้านทุ่งยวนหนอง
หมู่ที่สามตำบลทุ่งสงอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นั่นพบศพนางวันดีชนะดีวัยเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของบ้านและเจ้าของร้านค้านอนตายกลายเป็นศพหมกห้องครัว ตำรวจชันสูตรพลิกศพพบวันดีใส่เสื้อคอกระเช้าแขนยาวสีม่วงนุ่งผ้าถุงลาย
ดอกสีน้ำตาลมีบาดแผลฟกช้ำทั่วร่างโดยเฉพาะใบหน้าและเบ้าตาทั้งสองข้าง
มีรอยฟกช้ำปูดบวมลำคอมีรอยลัดด้วยเสื้อชั้นใน
ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
ที่นั่นมีพยานเพียงคนเดียวคือนางสาวสุจนีธนดีวัย สี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นลูกสาว
และเธอยังพิการเป็นใบ้รอให้การอยู่ในอาการตกใจ
และอีกเครื่องไม่ทราบยี่ห้อจึงทำบันทึกไว้
พร้อมเก็บหลักฐานรอยนิ้วมือแฝงจากร่องรอยการต่อสู้ภายในห้องครัว
ที่พบสิ่งของเครื่องใช้กระจัดกระจายประตูครัวหลังบ้านถูกงัดจนกลอนพังเสียหาย
ซึ่งทุกอย่างถูกรวบรวมไว้เป็นหลักฐานในการติดตามล่าคนร้ายทั้งสองราย
สุจนีลูกสาวคนตายเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุตนกับแม่กำลังนอนหลับ
ห่วงนั้นแม่ได้ยินเสียงงัดประตูครัวจึงลุกขึ้นออกมาดู
เห็นคนร้ายสองคนเข้ามาในบ้านจึงร้องเออะโวยวาย
ทำให้คนร้ายต้องปลีกเข้ามาจับนางวันดีจนเกิดการต่อสู้ชุนละมุน
สองโจรรุมต่อยนางวันดีจนล้มลงก่อนดึงเสื้อชั้นในมารัดคอ
จนสิ้นใจตายต่อหน้าลูกพรทิพย์ชัยสิงห์ซึ่งเป็นญาติและพยานอีกคน
บอกได้ยินเสียงลูกสาวของนางวันดีร้องเออะโวยวายภาษาใบ้
จึงชักชวนเพื่อนบ้านไปดูก็พบว่าถูกคนร้ายฆ่าชิงทรัพย
นอนเสียชีวิตคาบ้านอยากถามหัวจิตหัวใจคนร้าย
ว่าทำไมถึงโหดร้ายกับคนแก่คนพิการได้เพียงนี้
เอาโทรศัพท์ไปท่องเครื่องใช่ไหม อืม ครับครับ
คดีนี้เป็นคดีอุจกันสะเทือนขวัญ
มีการระดมนักสืบมือดีออกไล่ล่าเบื้องต้นคาดว่าเป็นคนในพื้นที่
พบว่ายังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ต่างอำเภอไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ค่ะตีเนียนยวนร่องก้น ค่ะยิ่งกัน คนยิ่งเพ่ครับ แล้วลูกลูกสาวเป็น มีการพูดไม่ได้ ลูกสาวบาย พูดไม่ได้ ซึ่งกาเมนกาเกกาคนทุ่งเวยเบื้องต้นกาตีหมายเห็นอยู่กาคือล่างบ้านทุกหัด ค่ะ คิดว่ามีการประสงค์รายใช่ไหมครับ ค่ะถ้าว่าตามอาการนั้นน่าจะว่าทุกหัดมีเอาสับหรือว่าปันปื้อก็ไม่รู้ได้
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นแก๊งเสพยาเสพติดหรือวัยรุ่นต่างถิ่นที่รู้ความเคลื่อนไหวของสองแม่ลูกเป็นอย่างดีรู้ว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสองคนคือคนแก่กับคนพิการจึงเหิมเกริม
ทรัพย์แล้วฆ่าอย่างทรมาน ชาวบ้านรอดูโฉมหน้าสองโจรใจทมิฬสาปแช่งกลด่าขอให้ตายตกไปตามกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน